ระเข้ตัวใหญ่หลุดจากวัดดังที่ชัยภูมิตัวใหญ่ขนาดนี้จับไม่ได้
ชาวบ้านนอนไม่หลับแล้วครับไปดูคลิปกันนะฮะ

ยังไงปุ้ย

แล้วมันดิ้นนะฤทธิ์มันเยอะเห็นไหมคะ

โอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ความพยายามแล้วก็ใช้ความระมัดระวังมากเห็นไหมต้องไปแอบอยู่หลังเสาแบบนั้นนะคะ

เป็นภาพระทึกค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างคุณธรรมแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันล้อมจับจระเข้ตัวเนี้ยเป็นจระเข้เพศเมียยาวกว่าสามเมตรหนักกว่าร้อยกิโลกรัมค่ะ

ถามว่ามันมาจากไหนมาได้ยังไงตอนแรกชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่รู้ที่มานะจะนอนไม่หลับเลยนะเพราะอะไร
ถ้าเกิดว่ารู้ว่าหลุดจากฟาร์มนี้โอเคแต่ถ้าเกิดมันมาจากแม่น้ำ
มาจากลำคลองอ้าวนึกออกไหมคะแล้วจะมีอื่นอีกไหมที่จะตามมานะคะ
จนไปสืบทราบมาว่าไอ้จราเข้ตัวนี้มันหลุดมาจากบ่อเลี้ยงนะคะ
หลุดมาจากบ่อเลี้ยงแล้วก็เดินเข้าไปในหมู่บ้าน
ทำเอาชาวบ้านตกใจแล้วก็หวาดกลัวกันนะคะแต่มันยังไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ ครับ
คุณผู้ชมดูวิธีการจับหน่อยจราเข้ตัวนี้มันเดินกลับเข้ามาอยู่ภายในสาราวัดค่ะ
ห่างจากบ่อหลังวัดไปสักประมาณห้าสิบเมตรบ่อเลี้ยงหลังวัดนะคะ
การล้อมจับจราเข้ครั้งนี้นำโดยคุณวราริศพร้อมสันเทียเป็นนักจัดการงานเทศกิจ
เขามีความเชี่ยวชาญชำนาญและช่ำชองในการจับจราเข้ค่ะ
เขาพยายามไล่ต้อนนะให้จราเข้จนมุม
จากนั้นก็เพื่อให้จับได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วนำเชือกมาคล้องมัดปากจราเข้
เชือกมัดขามัดหาง
ใช้เวลาเท่าไหร่นานนะคุณหนึ่งชั่วโมงเหนื่อยนะคะ

ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงจึงจะสามารถจับจราเข้ตัวเขื่องตัวนี้เอาไว้ได้สำเร็จนะคะ
ท่ามกลางชาวบ้านที่เห็นไหมคุณดูนะ

สุดท้ายนำมันไปที่เบาะเลี้ยง
ซึ่งมีความมั่นคงและแข็งแรงเป็นการชั่วคราวก่อน
คุณสงัดเติมพันธ์ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดิมทีเนี่ยอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านลี่เนี่ย
ท่านเนี่ยเป็นคนรักสัตว์ได้ขอลูกจราเข้จากโยมมาเลี้ยงในบ่อภายในวัด
มานานกว่าเจ็ดปีแล้วนะใกล้กันค่ะยังมีคอกหมู
คอกเลี้ยงหมูป่าด้วยเลี้ยงนกเลี้ยงสัตว์ป่าที่บาดเจ็บ
ญาติโยมนำมาบริจาคให้วัดเนี่ยช่วยเลี้ยงนะคะ สำหรับจระเข้ตัวเนี้ย ครับ
มันไม่ดุร้ายมีความเชื่องคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดี
แต่หลังจากที่มันหลุดออกมาได้นะคะเอาล่ะ ทำไงอะต่อจากนี้ก็ต้องส่งคืนเจ้าของเดิม
เพื่อให้เจ้าของเนี่ยไปเลี้ยงดูต่อไปนะคะเพราะเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้ว
ไม่มีใครดูแลมันและถ้าเกิดมันหลุดออกมา
คิดว่ามันเชื่องมันจะเชื่องตลอดไปไหม

มันไม่เชื่อหรอกมั้งมันดูสะบัดเมื่อกี้ดิ
ใช่ ค่ะชาวบ้านเขาก็เลยกลัวไงคะ อ้วนตับเลยด้วย
ว่ามันอาจจะไปทำร้ายชาวบ้านได้ก็ต้องส่งคืนเจ้าของเดิม